รอค่ะรอความช่วยเหลือค่ะจะไปทำงานแต่งตัวซะสวยเลยค่ะ
คุณผู้ชมน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันหนีไม่ทันตอนนี้เดือดร้อนมากค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะเรื่องของสภาพอากาศเป็นเรื่องใกล้ตัว
ที่แต่ละวันก็ปรับเปลี่ยนไปนะคะเพราะฉะนั้นตรวจสอบกันให้ดีค่ะ
ดูข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้ยังคงมีฝนนะคะ
แต่ดูเหมือนกับว่าน้อยกว่าเมื่อวานนี้พื้นที่บางพื้นที่ยังคงมีฝนตกอยู่
ก็คือบริเวณตอนล่างของประเทศแต่ขณะเดียวกันวันนี้ค่ะ
ร่องมรสุมจะพาดผ่านตอนกลางของประเทศแต่ปัจจุบันดูจากเรด้าขณะนี้
ภาคกลางและปริมณฑลไม่มีฝนนะคะแต่ประมาทไม่ได้ค่ะ
เพราะอะไรไปดูแผนที่อากาศกันคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า
ร่องฝนนี่ก็คือบริเวณที่มีลักษณะเป็นเส้นสีแดงสองเส้นพาดผ่าน
มันเกิดจากมีหย่อมความร้อนอยู่ในบริเวณใกล้กันชิดติดกันแบบนี้
มันก็ดึงเอาฝนดึงเอาความชื้นดึงเอาลมมาอยู่ที่บริเวณดังกล่าว
ทำให้ตอนกลางของประเทศมีฝนตกแล้วก็จะตกช่วงประมาณบ่ายค่ำ
หรือเย็นจนไปถึงรุ่งเช้านะคะพื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบกันเพิ่มเติม
ถ้าหากดูจากโมเดลจำลองฝนนี้เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ที่มีสีฟ้าฟ้า
สีเหลืองสีเขียวจะมีโอกาสเกิดฝนภาพปัจจุบันนี้จะเป็นช่วงบ่ายบ่ายแล้วค่ะ
คุณผู้ชมที่จะมีโอกาสเกิดฝนภาคใต้เป็นด้านรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตกอยู่แล้วนะคะ
แต่ถ้าหากว่าตกบ่ายมาแล้วภาคตะวันตกทั้งแถบภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
รวมถึงภาคกลางบางแห่งก็เตรียมรับมือกับฝนตกหนักก็ระวังเรื่องฝนตก
แล้วก็ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันด้วยส่วนเรื่องของคลื่นนั้นนะคะไม่สูงมากนะ
ก็ยังอยู่ที่ประมาณหนึ่งถึงสองเมตรทางฝั่งอันดามันนั่นเองค่ะ
ดูภาพรวมกันหน่อยค่ะวันนี้วันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหก
ภาคเหนือยังคงมีฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกกระจายกันไปนะคะ
โดยมากแล้วทางด้านตะวันตกของภาคขณะที่ภาคอีสานเน้นเตือนกันบริเวณภาคใต้ภาคอีสานตอนล่างนะคะ
ส่วนภาคกลางก็คือตกกระจายตอนกลางของประเทศราชบุรีกาญจนบุรีอ่างทองลพบุรีสิงห์บุรีค่ะ
ภาคตะวันออกจังหวัดฉะเชิงเซานครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราด
ส่วนคลื่นในทะเลนั้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยยังคงมีฝนตกชุกอยู่เช่นกันนะคะ
แถบจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาสคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันตกไม่แพ้กันเลยนะคะ
แต่ก็เน้นย้ำที่จังหวัดภูเก็ตกระบีตรังสตูนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเดินเรือได้ด้วยความระมัดระวังค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเตือนกันหน่อยวันนี้อาจจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองมากถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่
แต่ไม่ใช่การตกหนักนะคะอาจจะเป็นการตกกระจายในแต่ละพื้นที่ในแต่ละเขตของกรุงเทพมหานครรวมถึงปริมณฑล
อย่างไรก็ตามเรามีรู้ก่อนร้อนหนาวให้ติดตามกันอีกทีในช่วงเย็นด้วยนะคะ
ส่วนตอนนี้ดิฉันคงต้องรอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าว่าว่าเดี๋ยวฮอก็จะมารับแล้วเรือก็จะมารับด้วยเช่นเดียวกัน
โอ้โหหน่วยงานแต่ละหน่วยงานให้ความช่วยเหลือดีมากๆเลยนะคะยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ